ไปที่ลบบุรีครับคุณผู้ชมครับคนร้าย ขโมยทุกอย่างในบ้าน
ขนาดรถจอดอยู่นะมันรื้อเอาอะไหล่ซะเหลือแต่ซากเลยครับ
ลื้อทุกห้องนะครับ ลื้อทุกห้อง
เมื่อสักครู่คือสภาพรถยนต์ที่เหลือแต่ซากนี่นะฮะนี่นี่นี่เป็นยังไงฮะ
คุณผู้ชมฮะ มันเอาทุกอย่างที่เอาได้จริงๆ โอ้โหนางสุภาขอไปครับค่ะ
สุดาพรเทพชาตรีอายุหกสิบเอ็ด เอาหมดเลยบอกก็เอา นี่ครับ
เปิดห้องเครื่องอะไรเอาได้เอาหมด คือจอดไว้ในบ้าน
ถนนพระหลโยธินหมู่แปดตะบนโคกสำโรงอำเภอโคกสำโรง
ที่ลบบุรีครับถูกรื้อเอาอะไรล้อไปเหลือแต่ซากเป็นซากเศษเหล็กอะ
นอกจากนี้ทรัพย์สินในบ้านนะครับถูกขโมยไปเกือบหมดแอร์สี่เครื่อง
ทีวีห้าสิบห้านิ้วสองเครื่อง ตู้เย็นสองเครื่องเครื่องออกกำลังกาย ค่ะ
ซักผ้ารถจักรยานสิ่งของเครื่องใช้มันเอาหมด
แล้วลื้อนะครับโอ้โหของกระจุยกระจายจนกลายเป็นกองขยะเต็มบ้าน
สุดาพรพี่ไปไหนมาเจ้าของบ้านบอกเขามีอาชีพรับเหมาก่อสร้าง
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุไม่ได้อยู่บ้านไปรับเหมาก่อสร้าง
ที่ชนบุรีนานกว่าหนึ่งเดือนอ๋อแต่เมื่อวานกลับมาบ้านโอ้โห
เข่าแทบสุด ครับกุญแจบ้านถูกตัดออก โอ้โหนี่คือสภาพ
ประตูรั้วบ้านเสาเหล็กหลังคาบ้านถูกคนร้ายตัดเอาไปหมดฮะ
แล้วขยะทิ้งไว้เต็มบ้านเลยโอ้มันลื้อทุกอย่างจริง
มีเวลามีเวลารื้อเลยอะใช่ไหมคะ นี่แหละครับ
ปกติบ้านจะติดกล้องวงจรปิดอ้าวแล้วแล้วเป็นไงได้ภาพไหมพี่
กล้องวงจรปิดดูไม่ได้สงสัยฝนตกแล้วไฟมันดับ
อาจจะเสียยังไม่ได้ซ่อม ไปแจ้งความแล้วที่สภ.โคกสำโรงครับ
บอลให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายหน่อยที่ขโมยทรัพย์สินไปจนเกลี้ยงแบบนี้
มาดำเนินคดีเผื่อว่าเผื่อว่าจะได้ทรัพย์สินคืนมาบ้างครับเธอบอก ค่ะ
ไม่ได้ทรัพย์สินก็จับตัวคนทำมาได้ก็ยังดีค่ะ
อันนี้คงต้องไปดูกล้องวงจรปิดจากบ้านเพื่อนบ้านแล้วล่ะนะ
เผื่อจะได้เบาะแสอะไรบ้างโอ้โหแสบจริง ครับ